ช้างป่าตายปริศนาอยู่กลางป่าเลยฮะ

ไม่พบร่องรอยการถูกกระสุนปืนยิง

อายุประมาณสักสิบปีสิบขวบได้

เหตุการณ์นี้ไปเจอซากช้างอยู่ในพื้นที่ของ

สภาพที่เห็นคืองางานะฮะ
งาซ้ายหักส่วนงาขวา

อวัยวะภายในแทบจะทะลักออกมาข้างนอกแล้ว

ไปฮะไปแล้วหามันไม่เจอตั้งแต่ปีหกหนึ่งแล้ว
คราวนี้มาเจออีกทีรูปประพันธ์สันธาร
เหมือนปีหกหนึ่งทุกประการ

อยู่ดีทำไมมันถึงตายได้นะครับ
เจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติแก่งกรุง
รวมถึงทางสัตวแพทย์ก็รอชันสูตรศพของเจ้าเจ้าซากช้าง
ของเจ้าช้างตัวนี้กันอยู่นะฮะในพื้นที่สุราธานีครับ